อีกหนึ่งสาวคนนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เธอโสดเนี่ย
เนื้อหอมฟุ้งกลิ่นโชยไกลมากสำหรับ
ศรีริต้าเจนเซ่น เออบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ จริง
มีไฮโซหนุ่มถึงสองคนตามขายขนมจีบอยู่
เขามีข่าวออกมาไม่ว่าจะเป็นคุณกรนรงเดช
รวมไปถึงคุณปลาวานทายาทของศรีพันวา

เดี๋ยวไปดูว่างานนี้ใครจะมาวินค่ะ

คือตอนชีไม่โสดเนี่ยชีก็หอมแล้วนะ

แล้วก็สวยจัดขนาดนี้นะคุณนะก็ไม่น่าแปลกใจ
เสมอเลยนะคะแต่ว่าพอถามว่า
ใครจะมาวินซิลหัวใจของนางเอกคนสวยคนนี้
ศรีริต้าเจนเซ่นเจ้าตัวก็ตอบแบบ
แบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงแต่ว่าก็ยืนยันนะคะ
เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นแหละแต่หาก
จะเป็นไฮโซหนุ่มรุ่นพี่อย่างกรนรงเดช

เขาตอบเพียงว่าก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันค่ะ
แล้วก็มีการปรึกษาปัญหากันบ้างเล็กน้อย

ยังไม่ขอคิดเรื่องของหัวใจตอนนี้ละกันค่ะ
ยังไม่คิดเรื่องนี้เดี๋ยวลิต้าค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะ
ก็เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อน
ค่ะเป็นพี่ค่ะเป็นพี่ค่ะ
มีค่ะก็เป็นพี่ที่ลิต้ารู้จักค่ะ

ก็ปรึกษาค่ะปรึกษา
เป็นคนแรกไหมเหรอคะอันนี้ยังตอบไม่ได้ค่ะ
อาจจะไม่ชอบพูดถึงใครพาดพิงใคร
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวอะไรที่เรา
มันเกี่ยวข้องกับคนอื่นเลยต้าไม่ค่อยสบายใจที่จะพูด ไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีกดได้ที่นี่